เราต้องยอมรับว่าเราลงพื้นที่กันมีทีมงานไปนะครับ
แต่คงจะไม่ได้ครอบคลุมในทุกเรื่อง
เราก็จะเอาเรื่องนี้มาแชร์กันในโซเชียลมีเดีย
แล้วถามคอมเมนต์ของแต่ละคนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใครอยู่ในพื้นที่จริงก็แชร์กับเราได้นะครับ
เพื่อจะมีโอกาสได้เอาข่าวสารพวกนี้มาเล่าให้กันฟังด้วย
เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของวอเล็กบอล
วอเล็กบอลเนี่ยมีประเด็นตั้งแต่นักกีฬาไปถึงแล้วก็คือว่า
อากาศมันร้อนนะครับสนามร้อนมาก

ถ้าคุณลองดูคุณจะเห็นว่ายิมเนเซียมเขาสร้างเนี่ยดีนะ

แต่พอดูปุ๊บเนี่ยมันมีรูระบายอากาศ
คือสนามเนี่ยมันไม่ใช่สนามแบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นหมายความว่ามันจะมีแสงเล็ดลอดเข้ามา
มันจะมีอากาศเล็ดลอดเข้ามา
ซึ่งอาจจะมีลมมีฝนนะครับ
แต่ปัญหาตรงนี้มันจะไม่หนักเท่ากับอากาศร้อนจากแดด
เพราะว่าอากาศร้อนนักกีฬาจะอยู่ยังไงครับ
คนดูนั่งดูเฉยเนี่ยโอ้โหยังพัดกัน
โอ้โหยังกับปัดยุงเลยครับโอ้โหมันไม่ไหวนะครับ
เหนื่อยมากและการแข่งขันเนี่ยก็เห็นมาแล้วว่า
เขาใช้แอร์เหมือนกับ มันเป็นแอร์เหมือนเป็นแอร์แอร์ตั้งพื้นที่เคลื่อนที่ได้
แล้วก็จะมีพัดลมกระจายตามจุดต่าง
คือแอร์พวกนี้ครับมันก็มีไอเย็นของมัน
แต่ถ้าเราเห็นส่วนใหญ่ใครที่ไปดูกีฬาในยิมเนเซียม
ใครที่ไปดูคอนเสิร์ตบ่อยคุณจะเห็นว่า
เขาจะมีแอร์เป็นแอร์ท่อเป็นแอร์ฝังไว้
ซึ่งระบบการปรับอากาศเนี่ยคือมันจะนิ่งมากกว่า
แต่อันนี้คือพอมีอากาศที่มันถ่ายเทออกไปข้างนอกได้เนี่ย
เพราะสนามมันไม่ใช่สนามปิดเนี่ยมันก็เป็นปัญหาครับ
ก็ทำให้การจัดการแข่งขันเนี่ยถูกวิภาควิจารณ์พอสมควรเหมือนกัน
ซะหน่อยดีกว่า วอเล็กบอลชายครับเราผิดหวังสองสมัยแล้วนะครับ
ซึ่ง วอเล็กบอลชายล่าสุดเนี่ย ก็ไม่สามารถจะมีเหรียญรางวัลติดไม้ติดมือได้ครับ
จากการที่เราแพ้เวียดนามในรอบชิงเหรียญทองแดง
ครั้งก่อนเนี่ยเราก็แพ้กัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งครั้งนี้เราก็แพ้กัมพูชาอีกเหมือนกัน
สิ่งสำคัญของวอเล็กบอลชายที่ต้องพูดคุยเลยคือเรื่องเชิงโครงสร้าง
ถ้าเรียกตามภาษาเกาหลีเนี่ยที่เข้ามาทำงานเนี่ย

แต่สิ่งที่เราเห็นจากโครงสร้างวอเล็กบอลชายนะตอนนี้

ปีที่ผ่านมาตัวนักกีฬาสายเลือดใหม่ขึ้นมาน้อย
ที่โค้ดพักคัดเข้ามาเนี่ยประสบการณ์ยังไม่ค่อยมี
เพราะมันมีช่วงกลางครับที่พอจบแล้ว
จาก กีฬามหาวิทยาลัยเนี่ย

มันไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เหมือนกับวอเล็กบอลหญิง
คือแก๊ปการแข่งขันถ้าเทียบกับฟุตบอลฟุตบอลเตะกันอย่างน้อยมีแปดถึงสิบเดือน
ปีนึงเนี่ยอย่างนั้นคุณมีอาชีพทำแน่แหละตรงนี้ อีกสองเดือน
บางทีมอาจจะไม่จ่ายเงินเดือนแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีเงินเดือนกินใช้ แปดถึงสิบ เดือนเนี่ย
มันยังรับได้ กับกีฬาวอเล็กบอลของประเภทหญิง
ก็ต้องยอมรับว่าดีกว่าวอเล็กบอลชายนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
และจำนวนทีมด้วยความนิยมเนี่ยนะครับ พอทีมมันล้มหายตายจาก

ก็เหลือทีมส่วนใหญ่จะเป็นทีมภาคกลาง
แล้วก็ทีมจากอีสานซึ่งจะเป็นทีมองค์กรด้วย
ความผูกพัน ในการแข่งขัน
ความเป็นท้องถิ่นนิยมมันก็จะน้อยลงไป

อีกหนึ่งเรื่องครับ นักกีฬา

มันกลายเป็นว่านักกีฬาบางคน

เพราะว่าคุณต้องซ้อมเก็บตัวเพื่อเล่นกีฬาภายใน
เพราะคุณรับเงินเดือนกับทหารอยู่
ซึ่งอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้
เพราะมันยังเป็นอาชีพไม่จริงแต่ถ้าเป็นของวอเล็กบอลหญิง
บางทีเนี่ยคุณมีอาชีพปุ๊บแต่คุณติดทีมชาติเนี่ย
คุณสามารถที่จะทำหนังสือขอตัวได้แต่ของวอเล็กบอลชายเนี่ย
ในบางหน่วยงานเขาไม่ให้มันทำให้เราพลาดนักกีฬาที่
เป็นรุ่นที่จะมาช่วย รองและก็ประคองให้น้องๆเนี่ยนะครับสามารถต่อยอดโตขึ้นมาได้ มันเลยขาดช่วงครับกับการที่เรานั้นถือว่าดีในอาเซียน เราจะไปในเอเชียลำบาก
หน่อยแต่ว่าในอาเซียนเราจะต้องดีกว่านี้ในช่วงที่ผ่านมา อันนี้คือการผลัดใบที่มองในแง่ของเชิงโครงสร้างถ้าเราแก้นะครับ แก้ได้เนี่ย
ผมว่าเราจะกลับมาได้ทันในซีเกมที่เราเป็นเจ้าภาพ
และผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนสำหรับซีเกมที่ไทย
ถ้าเราลงแข่งขันแล้วเรายังตกรอบแบบนี้เนี่ยนะครับ
ผมว่าจะเป็นการบ้านที่สมาคมต้องคิดหนักเพราะว่า
พักเองเนี่ยเขาจะคัดนักกีฬาจากในหลีกเป็นหลัก
ซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าวัตถุดิบบางคนเนี่ย
ดี แต่ว่าไม่สามารถที่จะมาเล่นในทีมชาติได้เนื่องจาก
คุณค่ามาจากกีฬาของหน่วยงานของกองทัพอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคุยกันว่าโครงสร้างพวกนี้มันจะหาจุดกึ่งกลางยังไง
สำหรับนักกีฬาเพราะบางคนเนี่ยถ้าเลือก
เอางานกับเอาอาชีพกับกีฬาที่รักแน่นอนแหละครับ
ถ้ามันสามารถเลี้ยงชีพได้ทุกคนก็อยากเล่นกีฬา
พอแฮปปี้แล้วมีความสุขแต่พอณวันนี้
เล่นกีฬาด้วยแต่ได้งานที่มั่นคงด้วยมันไม่แปลกเลยครับ
นักกีฬาวอเล็กบอลชายส่วนใหญ่จะค่อนข้างขาดหายไป
นักกีฬารุ่นเก่าที่อาจจะไม่ขอรับใช้ทีมชาติ
จากปัญหาในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเราคงไม่ลงรายละเอียดกัน
แต่ผู้ใหญ่ในวงการรู้ดีนะครับว่าต้องแก้กับวอเล็กบอลชายยังไง
รูปร่างช่วงหลังผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่
ยังมีคนรูปร่างสูงเยอะแต่ว่าพอเขาเห็นว่า
เล่นแล้วเนี่ยค่าตอบแทนเป็นยังไงความมั่นคงเป็นยังไง
ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันโอกาสยากมากที่เขาจะมาเสี่ยงเล่น
เด็กสมัยนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะนะครับนี่ก็เราพูดในมุมมองว่า
มันมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะมาคุยกันเพื่อแก้ปัญหา
มันก็ตอบคำถามได้แล้วนะครับว่าเราก็ไม่ได้สูงกว่าชาติอื่น
ยุโรปหรือว่าในชาติมหาอำนาจอย่างพวกอเมริกา

ส่วนวอเล็กบอลชายเนี่ยผมก็มองว่าถ้าเราพัฒนาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย
จากที่เราเคยเห็นเราสู้กับอินโดนีเซียได้ที่
ไม่ธรรมดาตัวต่างชาติในลีกของอินโดนะ

อินโดนี่เป็นเบอร์ห้าเบอร์หกเอเชียในช่วงนั้น

นี่คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตแล้วก็น่าเสียดาย
กับกีฬาวอเล็กบอลชายนะครับ

ส่วนวอเล็กบอลหญิงเนี่ยอันนี้มันชัดอยู่แล้วว่า
เลยไประดับโลกจนคนตั้งคำถามแล้วว่า

ยังต้องเอานักกีฬาชุดใหญ่มาเล่นอีกเหรอ

ของผู้หญิงเนี่ยไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี

ผมว่าชุดเต็มไม่มาเนี่ยยังไงเราก็ได้
แต่กับวอเล็กบอลชายปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ยังไงเนี่ยผมมองว่ามาตรฐานมันควรจะมาคู่กัน
ทั้งชายและก็หญิงเพราะมันเคยทำได้ในระดับอาเซียน

ว่ามันอยู่ที่โค้ดหรือเปล่าหรือมันอยู่ที่โครงสร้าง
ในการพัฒนาวัตถุดิบของนักกีฬาวอเล็กบอลชายนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของวอเล็กบอลกัมพูชานะครับ
ไม่รู้ว่าไปหายได้ยังไงนะครับมีการโพสต์ตามหา เลนของ video challenge ครับ
บอกว่ามีคนเอาไป ก็ไม่รู้ว่าตอนแรกบอกขโมยหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่แน่
เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วครับ มีการโพสต์ล่าสุดนะครับ
จากคุณอองเสรีพิเศษ ซึ่งเป็นเลขาธิการของสหพันธ์วอลเลย์บอลกัมพูชาก็ออกมาโพสต์
ตอนแรกเนี่ยโพสต์ตามหาเลนกล้อง เออโพสต์ในโซเชียลมีเดียตามหาเลนกล้อง
เอ้าสุดท้ายครับไปมาเขาบอกว่าได้คืนแล้ว
มีการโพสต์ล่าสุดนะเนี่ยขึ้นภาพให้ดูเนี่ย ยกมือขอบคุณบอกว่าได้คืนแล้ว
แล้วตอนหายไปนี่มันยังไงครับเขาบอกว่าใครปลดล็อกหรือหยิบเลนส์วีดีโอชาเลนจ์
โดยไม่ได้ตั้งใจ โปรดส่งคืนให้รัฐบาลกลาง ขอร้องด้วยความเคารพ
แล้วก็ใส่เบอร์โทรติดต่อกลับโอ้โห สรุปแล้ว ไม่น่าขโมยนะ
เพราะถ้าขโมยหรือฉกไปนี่ไม่มีทางได้คืนครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เอองงจริงประเด็นนี้ ใครหาคำตอบได้บ้างนะครับ
เรื่องแต่ละเรื่องนี่สีสันข่าวเดี๋ยวพอลงไปแล้วเดี๋ยวต้องขออภัยด้วย
เดี๋ยวแฟนกัมพูชาไม่พอใจนะครับแต่ว่านี่คือเรื่องที่ก็ต้องพูดคุยกันนะครับว่า
มีข่าวสารที่นั่นเป็นยังไงก็ล่าสุดเขาก็โพสต์แล้วนะ
มีคนเข้ามาแชร์เข้ามากดไลค์กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีผลกับการแข่งขันแล้วนะครับ
คราวนี้ครับกีฬาอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ผมมองว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่กีฬาสากลแล้วก็เป็นกีฬาที่กัมพูชาเขาบรรจุขึ้นมา
นั่นคือหมักรุกเขมรนะครับแต่ด้วยวิธีการเล่นเนี่ย
ผมว่ามันก็คงไม่ได้แตกต่างจากหมากรุกทั่วไปทั้งหมากรุกสากลหรือว่าหมากรุกไทยบ้านเรานะครับ
เพราะว่าผลงานที่ออกมาถึงตรงนี้นะครับจบไปเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางกลับกันมาเนี่ย
สรุปเราเป็นเจ้าเหรียญทองในหมากรุกเขมรนะครับ ก็ได้ไป สี่ เหรียญทอง แล้วก็ หนึ่ง เหรียญทองแดง
ตามมาเนี่ยเป็นเวียดนามนะครับได้สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและเจ็ดเหรียญทองแดง
กัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยได้หนึ่งเหรียญทองสี่เหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ
ก็ได้เหรียญกันทั้งหมดเนี่ยห้าชาติอีกสองชาติคือฟิลิปปินส์แล้วก็เมียนมาหรือว่าพม่านะครับ
ที่ไม่มีเหรียญทองติดไม้ติดมือแต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมีสองเหรียญเงินและสามเหรียญทองแดง
ส่วนทางฝั่งของพม่าเนี่ยนะครับจบด้วยสองเหรียญทองแดงนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ส่วนสี่เหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับก็สรุปโดยรวมนะครับก็จะได้มา จากประเภททีมชายสี่คนนะครับ
มีทีมชาย สาม คนได้มา สอง เหรียญทองนะครับ แล้วก็ สาม เหรียญทองแดงนะครับ จากหญิงคู่
แล้วก็มีหนึ่งเหรียญทองจากทีมคู่ชายแล้วก็ชายเดี่ยวหกสิบนาทีนะครับ
รายละเอียดการแข่งขันเนี่ยเป็นยังไงผมเชื่อว่าหลายคนคงมีโอกาสติดตามข่าวสารอยู่บ้าง
แต่ว่าเราคงต้องคุยกับคนที่ไปลงแข่งขันนะครับถึงสิ่งที่มันมีประเด็นดราม่าเรื่องของการทักท้วงต่าง
กฎการแข่งขันที่อาจจะถูกมองว่าเฮ้ยตกลงกันไว้ก่อนการแข่งขันเป็นแบบนี้ทำไมในวันจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อสายคุยกับนะครับพี่สหพลวงมานิตนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมของกีฬาหมากรุกนะครับ
เดี๋ยวลองคุยกันดูนะครับเพราะว่าน่าจะเดินทางกลับมา นี่แหละครับในวันนี้แหละนะครับคงถึงในช่วงค่ำๆนะครับ
ก็จบการแข่งขันเรียบร้อยสำหรับหมากรุกนะครับ

ถึงไทยประมาณห้าโมงเย็นครับ อ๋อ

อะผมใช้โอกาสตรงนี้พูดคุยกันดีกว่านะครับ
เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เปิดใจสักเท่าไหร่
จากว่าวันแข่งขันมันก็ไม่ได้ตรงกับช่วงเวลาที่สื่อมวลชนสัมภาษณ์พอดี
สรุปแล้วน่าพอใจขนาดไหนครับกับสี่เหรียญทองครับ
ก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ตามเป้า
เราก็คิดว่าเราน่าจะได้อยู่ที่สี่เหรียญทองนะครับ
ด้วยกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยบังคับไว้ว่านักกีฬาเนี่ยไม่ไม่สามารถเล่นได้เกินสองประ
เทศ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องวางกลยุทธ์ให้นักกีฬาที่น่าจะเป็นประมาณเบอร์เบอร์สามนะครับครับ
ในความเร็วนะครับ ไปเล่นในเกมเร็ว
ส่วนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเอามาเล่นในเกม ชายคู่
คือหมากรุกกัมพูชาเนี่ยมีข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนหมากรุกไทย
ว่าถ้าเกมเสมอกันเนี่ยในขณะของเมืองไทยก็ก็เสมอถูกไหมครับ อ่า อ่าครับ
แต่ของหมากรุกกัมพูชาเนี่ยคือถ้าเสมอกันก็จะดูเวลาว่า
ใครเหลือเวลามากกว่าชนะ อ๋อ ครับครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นบางเกมที่เห็นเราเล่นกับกัมพูชาเนี่ย
มาถึงเราเดินกันได้ธรรมดาหมากรุกเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆคิดใช่ไหมครับ
เกมเกมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแต่ในขณะที่หมากรุกกัมพูชาเนี่ย
เขาเริ่มเขาเริ่มเดินเร็วใส่เราเลยตั้งแต่ตาที่ตาที่สี่ตาที่ห้า
แล้วเราก็ แต่เราเตรียมแผนนี้รองรับอยู่แล้ว เราก็เราก็ใส่เขาได้เลย อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปดูในถ่ายทอดคลิปของที่กัมพูชาเนี่ย
คือเท่าที่ผมเคยติดตามข่าวสารเนี่ยน้องๆในทีมที่กัมพูชาเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์
พี่สามผลแล้วก็มันมีประเด็นแบบตกลงกันไว้อีกแบบหนึ่ง
แล้วพอวันแข่งขันเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย
มันมีอะไรบ้างครับที่เราต้องผ่านจุดที่มันยากมาก
โดยที่อันนี้ก็ถือว่าไม่แฟร์กับเรา
สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ก็ถ้าจะมีจุดที่ ที่กติกาเดิมเนี่ยที่เขาตกลงว่าถ้าเดินซ้ำกันล้อกันห้าทีเนี่ยถ้า
เป็นหมากรุกไทยหรือหมากรุกสากลเนี่ย นะครับ ซ้ำล้อกันห้าทีเนี่ยก็ถือว่าเสมอกันแล้วนะครับแต่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าซ้ำล้อกันห้าทีเนี่ย
ก็ต้องคุณก็ต้องนับหกสิบสี่ถูกไหมครับ อ๋อครับครับ
อ่าเราก็โอเคตกลงตามนั้น พอพอเกมที่น้องทัพฟ้า
เล่นกับทางมือหนึ่งของคุณซอกลิมแพงกับเขาเนี่ย
ปรากฏว่าพอเล่นกันจริงๆแล้วเนี่ย ต่างคนต่างเวลาเหลือน้อยละ
จนเราเหลือ ยี่สิบเก้า วิเขาเหลือ สิบสี่ วิ
ถ้าเป็นหมากรุก ถ้าเป็นหมากรุกไทยเนี่ยในใน position อย่างนั้นเนี่ย
คือมันมันมันกติกาเป็นคนละกติกากัน ถ้าเป็นเมืองไทยก็บอกว่าอะ
เราไม่ให้เสมอก็แต่ลูกหมากมันเสมอแล้วมันต้องคือผู้เล่นไม่สามารถเลือกได้
กรรมการก็บอกเนี่ยมันก็ต้องจับเสมอไป แต่ กติกาเขาเปิดกติกาเขาเปิดโอกาสว่าอืม
ผู้เล่นทั้งสองผมถามว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่าย ถ้าเขาไม่ตกลงกันล่ะ
ถ้าเขาบอกว่าไม่ตกลงกันไม่ไม่ยอมเสมอกัน กรรมการ force ได้ก็ก็เข้าใจ
แต่เขาบอกว่า ถ้าไม่ตกลงกันก็ให้เล่นต่อให้นับ หกสิบสี่
คือเหตุผลที่เขาให้เปิดช่องว่างตรงนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาเดินเร็วกว่าเราไง
เข้าใจแล้ว อ่าเขาเขาเขาคิดว่าเขาเดินเร็วกว่าเรา
แต่พอเกิดสถานะสถานการณ์จริงๆเราเหลืออยู่ ยี่สิบเก้า วิ
เขาเหลือสิบสี่วิเราก็เอาเราจะเล่นต่อนับหกสิบสี่
พอพอเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ no no no no อันนี้มันเจ็บเร็ว
ใช้ไม่ได้ เราก็เลยก็เลยถูกจับเสมอไป แต่มี ประเด็น อ่าอ๋อ
มีประเด็นอันนี้เกิดขึ้นในเกมยาวนะครับว่าพอเดินซ้ำกันห้าที
แล้วก็ต้องนับหกสิบเกม ก็นับหกสิบเกมที่เหลือทุกเกม
เป็นแบบนั้นหมดนะครับ นับ หกสิบสี่ จนจบ อืมผมเข้าใจละ โอ้ โห อ่า แต่เกมที่
เกมแต่เกมที่เราเจอกับเจ้าภาพ อะทำไมทำไมใช้คนละกติกา อ่า
ทั้งที่เป็นประเภทเดียวกันนะที่แข่งกันนะ อืม อ่าไม่เขาอ่า
เป็นประเภทเกมเร็ว แล้วก็เกมยาว แต่เขาก็บอกว่าเราถามว่า
ใช้กติกาแตกต่างกันไหม เขาก็ตอนตอนแรกเริ่มเดิมทีเขาก็ครับ
ใช้ไม่แตกต่างกันใช้เหมือนกัน อ่าแต่พอไปเจอเจ้าภาพอะ
มันเปลี่ยนตรงนั้นแหละ อ่าครับมันก็เลยเป็นแบบนั้น แล้วอีกอีกอันหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาอยู่สายเดียวกันนะครับ
น้องทัพฟ้ากับเจ้าภาพแล้วก็ทางเวียดนาม เพราะคือ
วิธีการแข่งเดี่ยวบริดจ์เนี่ยก็คือว่าเอาที่หนึ่งที่สองของสาย
แล้วก็ไปไขว้กับที่หนึ่งที่สองของอีกสายหนึ่งสาย A กับสาย B ครั
แล้วหลังจากนั้นก็ตัดเชือกแล้วก็เข้าชิง ปรากฏว่า เขาเขาอยู่ด้วยกันสามคนเลย
ก็คือมีมีน้องทัพมีทัพฟ้าแล้วก็มีทางเจ้าภาพแล้วก็ทางเวียดนาม
ปรากฏว่าเวียดนามเนี่ยก็เดินเร็วมากเหมือนกัน แต่วิธีการก็คือ
เวลาเดินฟาวเนี่ยครับทำตัวล้มเนี่ยถ้าเราเคลมเนี่ย
ก็จะนับหนึ่งฟาว คราวนี้เนี่ยด้วยที่กระดานแรก
ทัพฟ้าเนี่ยแพ้เวียดนามไปคือในแต่ละแมตช์เนี่ย
เขาจะเล่นสองกระดานนะครับ อะในแต่ละแมตช์เนี่ยพอกระดานแรกเนี่ย ครับ
Top Five แพ้ทางเวียดนามไป สิบสี่ วินาทีนะครับ แพ้ไปทีมตกไป
พอเกมที่สองเนี่ย ถ้าเราแพ้หรือเสมออีกเนี่ย
เราก็จะเป็นอันดับสามของกลุ่มก็จะหลุดนะครับ แต่ถ้าเรา
แต่ถ้าเราเสมอถ้าเราเสมอนะครับ เราก็จะเป็นที่สองของกลุ่ม
เราก็จะเราก็จะเข้าถูกไหมครับ เข้าไป ตัดเชือกครับ
ปรากฏปรากฏว่าเขาทำฟาวล์ครั้งที่หนึ่งเคลมครั้งที่สองเคลม
พอครั้งที่สามเนี่ยทางนู้นเขาไม่ให้เคลม อืม
ซึ่งแล้วเขาเขาก็เจ้าภาพก็ไม่ใช่กรรมการ
เขากดเวลาเราเลยแล้วเราก็เดินต่อเราก็
กรรมการกดเวลาแล้วจะทำไงแล้วถามว่าทำไมไม่เรียกกัปตันทีม
ไม่เรื่องอะไร คือโดยการแข่งขันก็เหมือนกับที่ที่
เหมือนตะลุมบอลกันไปนะครับ พอ พอจริงๆถ้าเราขึ้นสามครั้งได้
ก็คือจะได้เข้าตัดเชือกอะเอางี้ดีกว่าอืม ใช่ใช่

ทั้งทั้งเจ้าภาพที่เราเจอเนี่ย
แล้วก็ทั้งเวียดนามที่ที่ที่เรื่องของเคลมเนี่ย
เขาก็ไปตัดเชือกแล้วก็ผ่านทั้งคู่
เข้าไปได้ชิงเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับ

ว่าถ้ามันไปตามนัดเนี่ยมันเป็นไปได้อ่า
คือเรียกว่าเหรียญเงินเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยไม่ได้ตึก
ไม่ได้เหนือกว่าทัพฟ้าเลย

แสดงว่าถ้าเราว่ากันตามกติกา
สมมุติว่าถ้าตกลงแบบไหนเล่นแบบนั้นเนี่ย

เราอาจจะได้มากกว่านั้นเป็นไปได้ไหม

แสดงว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกติกาเนี่ยครับพี่พี่สาพล

กติกามันมีความเป็นสากลที่มันเป็นโครงมาจาก

ไอ้กฎิกาของมาลุกเขมรเนี่ยแต่ว่า

สอดไส้การเปลี่ยนแปลงกฎิกาโดยที่
ไม่ได้เป็นตามข้อตกลงถูกไหม

เราก็ไม่โทษเจ้าภาพเขาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ

เสียฟุตบอลก็บอกเปล่าไม่ฟาวไม่เป็นไร อ๋อ

เป็นกรรมการส่วนใหญ่ของเขาเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขากรรมการส่วนใหญ่จะเป็นกรรมการกัมพูชา
แล้วก็จะมีกรรมการเวียดนามด้วย
แล้วก็กรรมการพม่าแล้วก็มีกรรมการไทยอยู่หนึ่งท่าน ก็ส่งกรรมการไทยไป อ๋อจริงๆ

ก็คือพยายามให้มันออกมาแฟร์ที่สุด

ได้เหรียญเดียวเราก็ ต้องเข้าใจ

เพราะว่าดูน้องหลายคนก็ฝีไม้ลายมือดี
แต่ว่าอาจจะขาดบางคนที่เป็นนักกีฬาที่อายุน้อย
แต่ว่าไม่ได้ไปแข่งขันในรายการนี้ถูกไหม
ครับ ครั้งหน้าเขาก็คงมีโอกาส
นะครับ เพราะว่าเราก็คุยกันแล้วว่า
ว่า ว่าอะไ

แล้วเด็กบางคนอันนี้ต้องยอมรับว่า ไม่ใช่แค่ไทยชาติอื่นเด็กอายุน้อยต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยก็เป็นดีกรีเป็นมือวางอันดับต้นๆของประเทศกันทั้งนั้นถูกไหมครับ
ก็จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยวันสุดท้ายวันที่แปดเราก็มีการ ผมขอเรียกประชุมกับทางเจ้าภาพนะครับ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าคือทางเราเนี่ยคนที่ได้แชมป์เนี่ยอายุสิบสี่ของผู้หญิงนะครับ และทางพม่าก็แชมป์ก็อายุสิบสี่เช่นกันนะครับครับ
แล้วทางมาเลเซียตัวแชมป์เนี่ยก็อายุ สิบหก เราทั้งสามชาติเนี่ยไม่ได้เราก็ทำตามกติกานะครับ
ไม่ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันแต่อย่างใด แต่ว่า เอ๊ะทำไมเราเข้าแข่งได้
เพราะว่าลาวก็มีชื่อนักกีฬาลาวเข้าแข่งได้ เราก็แต่เราก็ไม่ได้เราไม่ได้ประท้วงไปเพราะในในในจุดเริ่มต้น เพราะว่ากีฬาแล้วก็เป็นเป็นพี่น้องกันนะครับ เพียงแต่ว่าเอ๊ะทำไมคุณทำอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องการให้คุณชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรมาด้วยว่าเพราะอะไรคือในที่ประชุมผมก็ถามเขา
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพก็ขอให้หมากรุกได้มีโอกาส
มาบรรจุในหลากหลายประเภทแล้วกันนะครับจะได้ได้เห็น
ฝีไม้ลายมือของน้องหลายคนนะครับในเวทีระดับอาเซียน
นะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่สาพลครับขอบคุณมากนะครับ

ผ่านครับจากหมักรุกนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า
แต่ว่าเท่าที่ผมมีโอกาสพูดคุยก็แน่นอนถ้ามีโอกาสบรรจุมากรุก
คงจะไม่ใช่หมากรุกไทยอย่างเดียวคงจะไม่ใช่กีฬาที่เราถนัด
ก็ต้องมีหมากรุกสากลด้วยแล้วก็ต้องหาจุดกึ่งกลาง
ที่ทำให้นักกีฬาทุกชาติอยากมาแข่งขันเพื่อแลกเปลี่ยนแล้วก็พัฒนา
ไม่ใช่ว่าเราจะหาช่องโหวว่าเฮ้ยอันนี้ทำให้เราได้เหรียญมากที่สุด
มันจะถูกตั้งมาตรฐานใหม่โดยไทยนะครับซึ่งไทยอยากให้เป็นอย่างนั้น
ก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เป็นในปี สองพันยี่สิบ
วันนี้เนี่ยเราวิภาควิจารณ์ชาติอื่นกันมา ถึงเวลาของเรา
เราก็ต้องทำให้ได้เช่นเดียวกัน
ส่วนเรื่องของกัมพูชาก็มีมาฝากกันรายวัน
เรื่องฟุตบอลก็น่าสนใจอันนี้ต้องเคลียร์กันหน่อย
เพราะว่า เรื่องนายกสมาคมฟุตบอลกัมพูชา
อย่างคุณเสาโสขาเนี่ยนะครับ แกไปประกาศลาออกจากตำแหน่ง
แล้วลาออกตอนที่ฟุตบอลของกัมพูชาเนี่ยเหลืออีกหนึ่งเกม
นัดสุดท้ายของรอบแรกคือหลังจากที่โดนพม่ายิงไป
ออกซะเลยเพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนกับให้คำมั่นสัญญาไปแล้ว
ว่าถ้าเกิดว่า ซีเกมเนี่ยกัมพูชาไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย

แต่สมเด็จฮุนเซ็นครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ย
ก็ออกมาเปิดเผยถึงการลาออกนะครับของคุณเสาโสขาในครั้งนี้
เขาก็บอกว่าคือไม่ต้องการให้ออกจากตำแหน่ง
เพียงเพราะว่าแพ้และตกรอบสี่เกม
ซึ่งอันนี้เป็นคำขอจากผู้แทนราชวงศ์และก็รัฐบาลเลยนะครับ
ก็ยังต้องการให้ในพลเสาโสขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งต่อไป
เพื่อดูแลและสนับสนุนวงการฟุตบอล
ในฐานะนายกนะครับก็อยากเรียกร้องให้กลับมาทำงาน
แล้วก็อยากให้แยกแยะประเด็นต่าง
เรื่องของความสำเร็จกับเรื่องของโครงสร้าง
มันต้องเดินเป็นคู่ขนานนะครับ

ที่ผมเคยแชร์ไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย
ใครไปดูเนี่ยเขาอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าในมุมของผู้บริหาร

แต่ตัวของนายกสมาคมอะ
คือมองแล้วอาจจะคิดว่า
มันน่าผิดหวังมากสำหรับการเตรียมทีมที่

แต่พอมาเล่นท่ามกลางความกดดันเนี่ย

ก็ต้องมาวิเคราะห์ให้มันแตกครับว่าสุดท้ายจากความผิดพลาดในครั้งนี้ซึ่งไม่ว่ากัมพูชาจะพลิกเข้ารอบได้หรือว่า
จะตกรอบแรกเนี่ยปัจจัยแท้จริงมันคืออะไรวันนี้เนี่ยอาจจะมองในเรื่องของกระแสความกดดันมากกว่าที่นักกีฬาเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้ถูกคาดหวัง
ผมอนุญาตเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนไม่ถูกคาดหวังเพราะเล่นแล้วตกรอบ อ่าโดนยิงเยอะโดนยิงน้อยเท่านั้นเอง
แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าด้วยคุณภาพในช่วงที่ผ่านมาครับการทำทีมแบบเป็นขั้นเป็นตอน เราเล่นแบบเปลี่ยน พลิกจากอีกแบบหนึ่งเป็นทีมที่รับและก็รอสวนกลับคุณภาพก็ไม่ค่อยดีแบบที่เป็นเหมือนตอนนี้
เราจะดีกว่าก็ตาม แต่เราอยู่ได้เพราะคุณภาพลีกเราดี ก็เลยทำให้บางส่วนที่มันจะมีแผลเนี่ยมันไปถูกบางอย่างที่ดูดีขึ้นมาเนี่ยอุดแผลตรงนั้นไว้อะนี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนนักกีฬาของกัมพูชาที่ส่วนใหญ่เนี่ยถูกตั้งคำถามกันว่าเออมีทั้งการเอาพวก โอนสัญชาติมาเลย ไม่ใช่มีลูกครึ่งนะครับ เอานักกีฬาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ กัมพูชาเลยไม่ได้มีเชื้อสาย
ในการที่จะรับใช้ทีมชาติครั้งนี้เพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างบาสเกตบอลเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับที่นักกีฬาฝรั่งเศสเขาออกมาแต่จะบอกว่าแฉไหมมันก็ต้องดูว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าประเด็นมันเกิดขึ้นนะครับก็คือการแข่งขันไตรกีฬาในประเภทชายครับคือเจ้าภาพ
ลงแข่งขัน แล้วก็จบอันดับสองนะครับจบอันดับสองแพ้ให้กับนักกีฬาเวียดนามไปสี่วินาทีครับตามภาพก็จะเห็นนะครับนักกีฬาของทางกัมพูชาก็คือคนซ้ายนะครับดูหน้าแล้วชัดเจนว่าไม่ใช่คนกัมพูชาแน่นอนแหละครับก็คือโอนสัญชาติกันมาเลยเขาก็เปิดใจผ่านสื่อครับบอกว่ากัมพูชาเนี่ยจ้างมาแข่งขันรายการนี้แต่ไม่ได้เงินค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้
เพราะว่าไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้อ้าวแล้วสรุปมันคุยกันยังไงล่ะครับตอนที่ตกลงกันมาคือถ้าช้อยมันคือเหรียญทองแล้วคุณทำไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ได้เงินเนี่ยผมว่าก็น่าจะตรงนะแต่ปัญหาคือได้คุยกันไว้เป็นรายละเอียดแบบไหนครับเพราะเท่าที่เขาชี้แจงเนี่ยก็เนื้อหามีเท่านี้ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะเปรียบเทียบไปถึงนัก

ผมว่าเรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับเพราะว่าก็เป็น เรื่องที่ทำให้กัมพูชาเสื่อมเสียถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเนื่องจากเงื่อนไขแบบนี้ผมว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่ากับการที่คุณจะเอานักกีฬามาแล้วคุณจะไม่ออกค่าใช้จ่ายอะไรให้เขาเลย แล้วต้องได้เหรียญทองเท่านั้นคือจะได้เงินแล้วเหรียญทองของกัมพูชาเนี่ย อัดฉีดประมาณไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น นะครับเป็นเงินไทยนะอ่ากี่เรียวก็ว่ากันไปแต่เป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ สามแสนสี่หมื่น กว่า
ส่วนเหรียญทองของไทยเนี่ยคือสามแสนบาทนะครับในซีเกมนะซึ่งกัมพูชาเนี่ยให้เหรียญทองมากกว่าที่เราให้ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าโอเคของเราเนี่ยก็มีการเพิ่มกันมาแล้วแล้วก็มองว่าในอาเซียนเนี่ยอาจจะเป็นเวทีที่จะให้มากกว่าระดับเอเชียหรือว่าระดับโลกไม่ได้ส่วนของกัมพูชาเนี่ยด้วยการที่สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ในเรื่องของกีฬาเนี่ยยังอยู่ในช่วงพัฒนาเขาอาจจะยังต่อยอดไป

เดี๋ยวนะสนามบาสเกตบอลนี่ ใช้เสื่อน้ำมันจริงๆเหรอ แล้วพอไปดูภาพเนี่ย เออเฮ้ยมันคือเสื่อน้ำมันจริงๆครับมันคือเสื่อน้ำมันลายที่ผมว่าบางบ้านก็ยังใช้อยู่อะบ้านผมก็เคยมีอะแบบเนี้ย ประเด็นคือเราก็ต้องไปสอบถามว่ามันจริงหรือเปล่าก็ให้ทีมข่าว ของไทยรัฐสปอร์ตเนี่ย ไปลงพื้นที่จริงนะครับในยิมเนเซียมของมอดกเตโชซึ่งมันก็มีหลากหลายชนิดกีฬา ก็แก้ไขให้เขาหน่อย สรุปคือเขาเปลี่ยน
แล้วนะครับเขาเปลี่ยนแล้วนะครับก็เป็นของมาตรฐานแล้วแต่ต้องไปสอบถามว่าไอ้ตอนแรกที่ใช้เสื่อน้ำมันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคือมันไม่ทันหรือเปล่า มันไม่ทันในช่วงแรกหรือเปล่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับพอทันเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยรื้อแต่พอรื้อเสร็จเนี่ยอาจจะไม่รอดสายตาของมือดีนะครับมือดีในอินเทอร์เน็ตซึ่งก็ทำให้เราได้เห็น
เวลาในการแข่งขันเนี่ยถ้าเดินเนี่ยผมว่าอะสองชั่วโมงตีกลมๆแล้วกันมันต้องมี
ก็สรุปแล้วเนี่ยเวลาการแข่งขันมันก็ประมาณนั้นจริงครับ
แต่นักกีฬามันมีหลายคนฉะนั้นมันอาจจะมีบางคนที่เข้าแล้วเกิน
ก็ตีซะว่าถ้าสมมุติแข่งสี่โมง อะให้เสร็จแบบอย่างช้าสุดเนี่ย
คือหกโมงครึ่งคุณจัดแจงวิธีการในการมอบเหรียญต่างเนี่ยยังไงมันก็มืดครับ
พอมืดเสร็จปั๊บเนี่ยปัญหามันเกิดครับไฟไม่มีครับ
แต่ไฟที่คุณเห็นเนี่ยคือไฟหน้ารถนะครับ
ไฟหน้ารถของแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งที่บ้านเราใช้คำว่าดุดันไม่เกรงใจใครครับ
มันก็เลยดังเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันมีหน้าที่ เอาไว้ใช้ขับรถไปส่งเราตามที่ต่าง
แต่ตอนนี้มันเป็นสปอร์ตไลท์ด้วยครับเป็นสปอร์ตไลท์ที่เอาไว้ใช้ในการช่วยจัดการแข่งขัน
โอ้โหชัดเจนมากเลยและที่สำคัญเนี่ยไฟที่ออกมาเนี่ย มันมีไฟจากกล้องหน้าโทรศัพท์ด้วยนะ
ในการที่จะช่วยถ่ายเข้าไปเก็บภาพนะครับก็เป็นวินาที
ผมว่าบางครั้งเรื่องพวกนี้จะพูดแล้วเหมือนยีแกมหยอกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นสิ่งที่โมเมนต์น่าจดจำเหมือนกันนะ
ไม่ว่ามันจะถูกมองในแง่ลบหรือแง่บวกก็ตามเนี่ยแต่ผมมองว่าเออสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้จากการที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
ยังมีสีสันอีกหลายอย่างในซีเกมครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ผลงานของทัพนักกีฬาไทยเนี่ย

แต่ว่าโหเดี๋ยวก็ขึ้นครึ่งลงครับด้วยจำนวนเหรียญเนี่ย

ก็ต้องดูชนิดกีฬาสากลที่

เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีโอกาสพูดคุยสำหรับ

ตัวแทนที่มาเนี่ยมาแล้วจะวิ่งไม้ไหน
จะวิ่งไม้สี่ไหมหรือว่าอาจจะสลับไม้แก้เกม
แต่จุดสำคัญที่สุดคือการตีไม้ฝึกตีไม้ของแต่ละคนเนี่ยที่รับส่งไม้กันเนี่ยนะครับ
พอเปลี่ยนตัวแล้วมีผลขนาดไหน
และคนที่มาแทนเคยซ้อมตีไม้ด้วยกันหรือเปล่า
อันนี้คือเบื้องหลังที่ต้องมาคุยกัน
ถ้าเราประสบความสำเร็จหรืออาจจะผิดพลาด
ก็ต้องมาคุยกันนะครับเดี๋ยวมีโอกาสติดตามกันแน่นอน

ทั้งสองช่องทางกดติดตามไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับลาไปแล้วสวัสดีครับ